คือคนข้างบ้านกันอยู่อยู่เอะอะโวยวายตะโกนด่าไม่เว้น
แต่ละวันนานเป็นเดือนเพื่อนบ้านก็เกรงว่าเฮ้ย
เราเห็นข่าวเดี๋ยวจะไปซ้ำรอยเหตุการณ์กราดยิงหรือเปล่า
ก็เลยตะโกนถามว่าเป็นอะไรด่าอะไรนักหนา
สุดท้ายเขาทำแบบนี้คือเอาก้อนหินก้อนอิดปลากลับมา

ลากเลือด
หน่อยดิ แม่ มา เนี่ยเห็นไหม
เนี่ย ดูดิที่รัก ที่รักดูดิ มาแกกูทำไมไอ้นาย ไอ้นาย ออกมา ออกมาเลยไอ้นาย ออกมาจะเอาไปยิงกูแล้ว ก๊อฟนี่
เอามาให้ดูมันเป็นหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นแต่ว่าเขาคุ้มครั่งอย่างนี้เป็นเดือน

มีท้ายิงมีท้าอะไรแล้วเกรงว่าเฮ้ยเราเคยเห็นข่าวกันเยอะนำเสนอข่าวไปก็บ่อย
แล้วถ้าเกิดเขาคลั่งขึ้นมาแล้วเขาเอาปืนมายิงทำไง

เพื่อความกระจ่างทีมข่าวก็เลยลงไปที่บ้านของเจ้าของคลิป
อยู่ที่บ้านแหลมเพชรชบุรีไปคุยกันกับนายรักษักอายุวัฒนะ

คุณบอยเป็นน้าของเจ้าของคลิปแล้วเขาบาดเจ็บ
หัวแตกแขนก็เจ็บเพราะอะไร

เอาอิดโยนมาใส่หน้า
เล่าแบบนี้คือผู้ก่อเหตุชื่อว่านายบุญทิ้งรู้จักกันดีไม่ใช่ใคร
บ้านอยู่ติดกันและรู้จักกันตั้งแต่เด็ก
สนิทกันวิ่งเล่นกันมาตั้งแต่เด็ก
แต่หกเดือนก่อนบุญทิ้งประสบอุบัติเหตุรถชนจากนั้นเริ่มเปลี่ยนไป

ไปหาภรรยามีชู้จนภรรยาอยู่ไม่ไหว
พาลูกห้าขวบหนีออกจากบ้านไป
แถมยังมากล่าวหาว่าตัวเขาเนี่ย
ตัวของทางด้านของในบอยเนี่ยคุณผู้

แล้วเป็นคนพาภรรยาเขาหนีทั้งที่
ก็อยู่ข้างบ้านกันไม่ได้รู้อะไรด้วยเลย

แต่บุญทิ้งไม่ฟังปักใจเชื่อว่าบอยเป็นชู้
แล้วก็เลยตะโกนด่าอย่างนั้นเรื่อยมาครับ

คือเอาง่ายคลั่งคิดไปเอง
แล้วไปคิดว่าเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างกันเนี่ย

เขาก็เหลืออดเหมือนกันก็เลยตะโกนถามมันเป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้นอะไรนักหนาอะไรเงี้ยจากนั้นบุญทิ้งก็เลยเอาก้อนอิฐก้อนหินขนาดใหญ่ทุ่มใส่เขาเลยจนบาดเจ็บ
กันไปโดนแขนด้วยแล้วก็เลยแจ้งตำรวจมาตำรวจมาจับไปแต่สุดท้ายตำรวจก็ปล่อยออกมานะฮะแล้วก็เนี่ยอาละวาดเพิ่มเติมอย่างที่เราได้ยินได้ฟังกันไปแต่แต่แต่แต่อะเพื่อความเป็นธรรมสำหรับบุญทิ้งด้วย

ข่าวเรารวบรวมความกล้าไปหาบุญทิ้งที่บ้าน เข้าไปที่บ้านของบุญทิ้ง ค่ะ ค่ะ

เขาก็หลับอยู่แม่ก็เลยให้สัมภาษณ์แทน

อนุญาตคุณแม่คุณแม่ขอให้สัมภาษณ์หน่อย

คุณเรียมบอกว่าคือที่ผ่านมาเนี่ยนะ
อยู่บ้านนี้ก็ไม่ได้เคยมีปัญหาทะเลาะกับใคร
และอยู่กันมาด้วยดีตลอด

แต่ตอนที่เขาเสพเขาก็ไม่เคยคลั่งไปทำร้ายอะไรใครอะนะ

ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์รถชน

ไปกล่าวหาเพื่อนบ้านว่าเป็นชู้กับเมียบ้าง
แม่เองครอบครัวเองก็พยายามอธิบาย

นะที่ผ่านมาก็พยายามจะพาไปหาหมอรักษา

และรู้ว่าพฤติกรรมของลูกเป็นภัยสังคม
แม่ยอมรับแต่แม่ก็ไม่รู้ว่าจะจัดการ

เพราะยังไงก็เป็นลูกอยู่ดีแต่ก็

เพราะเกรงว่าบุญทิ้งจะทำอะไรไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้

คุณแม่บอกว่าก็คุณแม่ก็ไม่มี

ถ้าเป็นคงเป็นข่าวไปก็ฝากหน่วยงานใน

สุดท้ายโดนเรื่องของข้อหาทำร้ายร่างกาย
นะฮะแล้วก็ส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
แต่ผมว่าบุญทิ้งเนี่ยขีดเส้นใต้บรรทัศ
ประโยคนี้เป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง เพราะดื่มเหล้าเป็นประจำ โอ้โฮ
นั่นแหละคือสาเหตุทำให้เขาเป็นแบบนี้
สุดท้ายขณะที่จะควบคุมตัวบุญทิ้งไปคลั่งอีกคุณผู้ชม
ไปทำลายก๊อกน้ำสุดท้ายก็เสียหายกันไป
สุดท้ายก็ประกันตัวแล้วก็ออกมาอยู่ดีแต่ก็ฝากเนอะไปรักษาบำบัด
อันตรายจริงคุณผู้ชม แล้วก็เลิกเล่าซะ